พื้นที่ไหนได้เจอกับฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ถือว่าพื้นที่นั้นเป็นสัญญาณว่า
จะได้เจอกับอากาศเย็นที่จะตามมาหลังจากฝนฟ้าขนองนะครับ
ส่วนตอนบนก็มีอยู่บ้างนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ

ที่ร้อนแรงมาในช่วงต้นสัปดาห์ก็อ่อนกำลังไปนะครับ

ลมหนาวจะพัดเข้ามายังเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนกระแสลมที่พัดมาจากบริเวณฝั่งอันดามันหรือว่ามรสุมฤดูฝน
ก็จะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็มีการหมุนวนออกจากเมืองไทยของเรา
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้
ก็จะพบว่าฝนจะไปกระจุกตัวส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่
ตั้งแต่ตอนกลางครับก็คือภาคกลางตอนล่าง
ไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้คือพื้นที่ที่ต้องระวังฝนเยอะหน่อย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีพื้นที่ไหนจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังฝนในวันพรุ่งนี้
พื้นที่แรกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือโอกาสเกิดฝนยังน้อยอยู่
ส่วนใหญ่ก็จะตกในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็ตาก
ภาคอีสานฝนจะลดลงนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนอยู่แถวบริเวณ
จังหวัดขอนแก่นนครราชศรีมาสุรินบุรีลำศรีสะเกดอุบลรัชธานีมุกดาหารแล้วก็อำนาจเจริญ
ภาคกลางต้องระวังเลยนะครับจุดที่ต้องระวังฝนเพราะว่าเป็นฝนฟ้าขนองด้วย
กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
กรุงเทพมหานครก็เตรียมตัวเจอด้วยได้เช่นเดียวกัน
ส่วนภาคตะวันออกครับฉะเชิงเซานครนายกปราจินบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ภาคใต้ครับเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูน
พื้นที่เหล่านี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ใครที่จะไปท่องเที่ยวใครที่จะไปใช้ชีวิตในบริเวณดังกล่าว
คงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยเพราะว่าเป็นฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงมีโอกาสเจอแน่นอน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ